ด้านบนแล้วก็จะเห็นได้ว่า เชื้อเชื้อเพลิงเนี่ยสร้างความเสียหายจากด้านบนทำให้โครงสร้างเนี่ยมีความโอนเอ็นส่วนด้านล่างนั้นทางเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยมีการกันพื้นที่ไม่ให้ ทั้งคนก่อสร้างและคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่ และจากการที่ดิฉันลงพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาตรงพื้นที่มีสีดำๆจะเห็นได้ว่าเป็นรอยคราบสีดำๆซึ่งเป็นสะเก็ดเพลิงไหม้

เสียหายในเรื่องของไฟฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ทางด้านล่างอาจจะทำให้เกิดความเสียหายในวงกว้างหรือไม่หรืออาจจะมีโครงสร้างอะไรที่อาจจะผุก่อนหรือไม่อย่างไรก็ตามนะคะจะต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยขึ้นไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งทั้งโครงสร้างเองทั้งเครนเองเนี่ยจะสามารถรับน้ำหนักตัวอาคารตรงนี้ไว้ได้หรือ
สุชาดาฮะ นี่รายงานสดมาจากแถวแถวคือใกล้ๆกับ ไทยรัฐทีวีนี่แหละ นะฮะแถวแถวห้าแยกลาดพร้าวนะฮะเคราะห์ดีกับเหตุการณ์ที่ว่านั้นเนี่ยเนื่องจากเป็นอาคารที่ยังสร้างไม่เสร็จ ดังนั้นจึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บใดทั้งสิ้น นะฮะ ครับ อา ครับค่ะอืมค่ะ คือตอนนี้นี่ถ้าเกิดไฟไหม้เนี่ยยังหลอนจากหมิงตี้อยู่เลยอะ ครับอืม เออใช่